แม่บ้านประจันบาลสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

พูดเลยว่าวันนี้นะลูกกาวนะมีสิ่งดีมานำเหนอคุณผู้ชม
บอกเลยว่าอภิษที่พลาดมากเลยอะ
เพราะวันนี้เนี่ยนะกาวจะมาแบบ
อะไรลูกอะไรอะไรลูกจะฮือฮืออะไรอะลูก

ออกกำลังกายแม่เนี่ยเนี่ย
ออกกำลังกายลูกจะมาออกอะไรตอนนี้
ลูกกับการออกกำลังลูกไปร้องเพลงดีกว่าค่ะ
อันนี้อุทยานเพลงเก่าได้เลย
ลูกอยากจะเอากำลังลูกไปที่นู่นค่ะไปฟิตเน็ตค่ะ

ชุดนี้ได้เลยนึกว่าแม่สวรี ก็ยังดี โอ้แต่หน้าเราวงหน้าคล้ายแม่ แม่พองแม่ ไม่ใช่อย่างนั้น แม่บ้านยุคใหม่ไงแม่

ต้องไปแบบฟิตนงฟิตเนสแล้วอยู่บงอยู่บ้านก็ออกกำลังกายได้รู้ยัง อืม Yeah. ลูกลูกก็พูดเพ้อไปเรื่อยเราจะออกกำลังกายที่นี่ได้ยังไงคะเราไม่มีอุปกรณ์ฟิตเนส นี่ไงอุ้ยตบตบหัวตัวเอง นางไม่ปกติคุณผู้ชมดิฉันต้องพยายามประคับประคองนางจะบอกว่านี่ไงแม่
กำลังกายนี่นะไม่ต้องง้ออุปกรณ์รู้ไหมว่าข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเรามาเอาเป็นอุปกรณ์มาใช้เป็นอุปกรณ์ได้แขกรับเชิญคนนี้เลยจะมาพูดคุยกับเรา

สถานที่อุปกรณ์ในการออกกำลังกาย
แม่อยากเจอเขาแล้ว โอ้ถ้างั้นอย่ารอช้าคุณแม่ค่ะ

สวยแซ่บเวอร์

สวยแซ่บเวอร์
ดาราและนางแบบชื่อดังที่เหล่าแม่บ้านหลายคน
ยกให้เป็นไอดอลเรื่องรูปร่างสวยที่มาพร้อมสุขภาพที่ดี
วันนี้คุณเมจิก็จะมาเผยสุดยอดเคล็ดลับ
ถึงการออกกำลังกายและเมนูเพื่อสุขภาพสุดฟิน
งั้นตอนนี้รีบไป fit and firm กับเธอกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะขอต้อนรับคุณเมจิอโนมาค่ะ
นามสกุลอีกด้วย อโนมาคุก
แต่คุณแม่คะคุกค่ะคุกคุก

แต่ก่อนนะน้องเมจิเนี่ยนะคะเป็นนักแสดงเหมือนกับ

แล้วทำได้ดีแล้วรักษาฟอร์มเอาไว้ได้

ก็จริงคือเป็นคนทานเยอะอยู่แล้ว
แต่ว่าในช่วงตอนที่อายุยังเด็ก
มันเหมือนมันระบบเผาผลาญเรายังดีแต่พอมันเลยสามสี่สามห้าเนี่ยมันเหมือน มันเริ่มเจ๊ง คือเราทานเหมือนเดิมก็ตะกะเหมือนเดิม เตาเผา ใช้คำว่า ตะกะเ ตาเผาเสื่อมมันก็เลยเหมือนแบบมันขึ้นเร็วมากช่วงนั้นน่ะเมจิเดินทางทำงานกับสามีบ่อยแล้วก็จะเข้าฟิตเนดี เจ๊ง เออจริงเตา เผา เสื่อม เตา เผาเรา เสื่อมไง จริงใช้ ใช้คำว่าตะกะ เออ เออ เออ ค่ะค่ะ
ทั่วโลกเลย เราก็จะเห็นน้องออกกำลังกายคือช่วงนั้นเมจิหุ่นยังไม่ใช่มีกล้ามเนื้อแบบเนี้ยเมจิก็เห็นเขาหุ่นช่วงนั้น
คือเขาเป็นคนฟิตมีกล้ามมากแม่จีเห็นเขาวิธีการทานของเขาเนี่ยเขาทานเยอะมากแม่จีก็เลยเริ่มมองแล้วก็รู้สึก
ประเด็นคือแปลว่ามันไม่ใช่ทานเยอะทานน้อยประเด็นคือเราทานอะไรต่างหาก

คือว่าสิ่งที่แม่จิมองหาก่อนก็คือหน่วยของโปรตีน
ไข่ ไข่ปลาไก่ เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์

นะคะสองก็คืออาหารที่ไม่ได้ใส่สารเคมี
คือเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาขบวนการโรงงานมาอย่างเช่นอย่างเช่น
โปเตโต้ชิปหนึ่งอะไส้กรอกก็ได้ค่ะพี่ท็อป

น้ำผลไม้บางอันเนี่ยมันไม่ได้เป็นรสผลไม้
เขาก็ไปแต่งเติมสีอันนี้เขาเรียกว่าไม่คลี

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นไม่คลีน
แล้วคราวนี้ถามว่ามันทำให้อ้วนไหม

ทีนี้บางคนถามว่าอ้าวไม่เป็นไรสารเคมี

ร่างกายเรามันรู้ว่ามันต้องการสิ่งที่มันเคยเป็น

มันจะต้องมองแล้วสมมุตินี่ร่างกายนะ

ปุ๊บมันเอ้ยฉันรู้จักมันเดี๋ยวฉันย่อยมันเอง

ร่างกายมันจะสแตนบายเพราะเขาเรียกว่าเขาเรียกมันเจอเพื่อนแปลกหน้า
พอมันสแตนบายมันจะหยุดเผาไอ้พวกโปรตีนกับคาร์ฟแป๊บหนึ่ง
มันจะหยุดไอ้สิ่งที่เรากินแล้วมันจะสแตนบายเพราะมันต้องมีเรื่องจัดการกับเพื่อนแปลกหน้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ระบบเมตาบริซึมของเราต่ำลง
นี่เขาเล่าแล้วเพลินมากเลย เล่าแบบนี้ไม่พอนะคุณเมจิ
วันนี้เนี่ยนะอยากจะให้คุณเมจิเนี่ยนะคะมาเขาเรียกว่าเปลี่ยนการออกกำลังกาย
มาออกกำลังกายให้คุณแม่บ้านดูด้วยดีไหมคุณแม่
ก็คือให้ข้อมูลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องของอาหารเท่านั้นนะคะ

ใช่แล้วคุณแม่มีชุดเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัว fit and firm ไปพร้อมกันเลย
ไม่ได้

ช่วงหน้าค่ะเขาไม่ดวกเลย